ส่วนบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ค่ะทยอยลำเลียงศพ
ชรบลำพญาทั้งสิบห้าศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ซึ่งจุดที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือที่วัดลำพญาแล้ว
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
บรรดายญาติพี่น้องก็มาร่วมงานด้วย
ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมค่ะจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดยะลาค่ะ

ชาวบ้านลำพญารวมไปถึงชาวบ้านใกล้เคียงจำนวนมากนะคะ
ก็เดินทางมาที่วัดลำพญาค่ะ
เพื่อร่วมพิธีรดน้ำศพชุดชรบที่มีการยิงประทะ
กับคนร้ายจนเสียชีวิตรวมรวมเก้าคนนะคะ
ที่มีการนำศพมาที่วัดแห่งนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความเศร้าศก
แล้วก็อาลัยอาวรกับผู้วายชนด้วยค่ะ
ทหารกรมทหารพรานที่สี่สิบเจ็ดนะคะ
ได้มีการเคลื่อนศพชรบลำพญาทั้งเก้าศพ
จากเหตุยิงถล่มป้อมชรบลำพญาเมื่อวานที่ผ่านมา
มายังวัดสิริปุณารามหรือว่าวัดลำพญาอย่างสมเกียรติสมความภาคภูมิ
เพื่อให้ญาติและชาวลำพญาประกอบพิธีขอขมาผู้วายชนทั้งเก้า
ซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเศร้าสลด
เสียงร่ำไห้นั้นดังไปทั่วบริเวณสาราการจัดพิธี
จากความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักก่อนวัยอันควรนะคะ
ซึ่งนางสาวปิ่นมุกภูลแก้วลูกสาวของนายภูลสวัสดิ์ภูลแก้ว
ได้เข้ากราบเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมทั้งน้ำตาแห่งความอาลัยกับการสูญเสียพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ
เช่นเดียวกับนางถิติพรเพชรปล้อง
ภรรยาของนายวิรัติเพชรปล้องผู้ช่วยกำนันตำบลลำพญา
บอกว่าหลังเกิดเหตุความไม่สงบตั้งแต่ปี สองพัน
นายวิรัติก็กลับมาบ้านเกิดเพื่อที่จะหวังปกป้องบ้านเกิดจากภัยร้าย
วันที่เกิดเหตุนั้นเป็นการขอความร่วมมือ

ยอมรับว่านี่เป็นการสูญเสียที่สุดในชีวิตค่ะ
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่มีการเปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวค่ะ

พี่สองคนกับน้องสาวเขาไปโดยที่

เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเขารู้จักหมด
แต่ผลที่เราได้รับคือตรงนี้แหละ
นอกจากชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงานแล้ว
ก็ยังมีเหล่าข้าราชการที่เดินทางมาร่วมอาลัยด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่
ได้เป็นผู้แทนวางพวงมาลาของ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พลเอกชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้วายชนทั้งเก้าด้วยค่ะ
สำหรับการจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดสิริปุณาราม
หรือว่าวัดลำพญาตำบลลำพญา
ซึ่งเป็นที่สำหรับการจัดสวดอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล
ทางคณะกรรมการวัดและกรรมการหมู่บ้าน
ก็ได้มีการจัดเตรียมกางเต็นต์ขนาดใหญ่
แยกเป็นเต็นต์เลี้ยงอาหารสำหรับแขกที่มาร่วมงาน
และเต็นต์สำหรับการวางโลงศพ
ซึ่งพิธีศพนั้นทางนายกอบตลำพญาเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในขณะนี้นะคะ
หลังจากที่ได้มีการปิดในส่วนของการให้ประชาชนนะคะ
ได้รดน้ำศพผู้วายชนทั้งเก้าคนแล้วนะคะ
ขณะนี้ยังคงมีญาติของผู้วายชนทั้งเก้าคนนะคะ
อยู่ระหว่างการรดน้ำศพค่ะ
ซึ่งพิธีนั้นก็เป็นไปอย่างสมเกียจนะคะ
และในขณะนี้นะคะทางด้าน ของผู้ว่าราชการนะคะ
ว่าราชการจังหวัดยะลานั้นก็อยู่ระหว่างการเดินทางมา
ยังที่วัดลำพญานะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากวัดลำพญานะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่ก็คือ
พลโทพรศักดิ์บุญภูลสวัสดิ์นะคะได้มีการเปิดเผยยอมรับนะคะ
ว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน
และอยู่ระหว่างการสอบสวนสอบปากคำขยายผลที่ค่ายอิงคยุทธ์จังหวัดปัตตานี
ซึ่งท่านก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่าหลังจากที่ถูกผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถามว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องหรือว่ากลุ่ม บี อาร์ เอ็น อยู่เบื้องหลังหรือไม่เรื่องนี้ท่านไม่
เพื่อที่จะร่วมกันในการคลี่คลายคดีนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
กฤษดาวินถ่ายภาพวิมลวันธรรมพักดีรายงานจากจังหวัดยะลาค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งค่ะ อืมอะ